ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ลงรถทั่วเมืองราชสีมา

ใจหายเมื่อไกลสว่าง
แววเสียงเพลงแคน
จากแดนอีสานเมื่อสาง
คนรักเมินห่าง
กลับมารักษาแผลใจ และนี่
คือเพลงที่สามนะครับเป็นเพลงที่มีมูลค่าสี่หมื่นบาท ร้องแบบระมัดระวังนะแล้วก็ชัดถ้อยชัดคำดีมากเลย มั่นใจไหมพอร้องแล้ว
ก็หวาดกลัวอยู่นะคะมันเสียวนะคุณแม่นะ ค่ะ เอาล่ะ จะรู้กันในวินาทีนี้ค่ะ เสียว ครับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท น้องภูมิ ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
สี่หมื่นบาท น้องภูมิร้อง
ได้ครับ
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

เกร็งกันทั้งในห้องส่งและทางบ้านค่ะ

คนจะเก่งต้องเก่งให้จริง

หักจากปากใต้ศิลปินก็คือ

เอกชัยศรีวิชัยนะครับ
หมายความว่าร้องไม่ผิดเลยนะฮะ

ขอบคุณครับ หนูเก่งด้วยลูกหนูจำได้
ที่เราขึ้นมาวันนี้เราทำเพื่อใครนะ
ทำเพื่อพี่สาวครับพี่มิ้น

พี่มิ้นผมหาตังค์ซื้อคอมให้ได้แล้วนะ

มาขึ้นมา สำเร็จได้แล้ว
กอดเขาอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอะใจเย็นๆให้เขาทำมั่ง

ไม่อยากให้จิตของพี่มิ้น

ให้สารตัวนี้มันคอยหลั่งนาน

หวานสิหวานอีกหน่อย

ในฐานะพี่สาวเนี่ย

ทั้งหมด อืมโอ้โหทำแทนหมดเลย
โดยที่เราไม่ต้องบอก ดี ใช่

ทุกอย่างเลยบางทีแบบหนูไม่มีแรงอะ
ว่า เกาให้หน่อยอย่างนี้ทำแผลทำอะไรให้
เขาก็ทำให้ ดีจังเลยเนอะ

เนี่ยมีแต่คนรักพี่มิ้นทั้งนั้นเลยพี่มิ้นต้องมีความสุขเยอะๆนะคะ
นะคะเดี๋ยวให้กลับไปอยู่กับคุณแม่นะ พี่มิ้นนะ
เกมยังต้องไปต่อค่ะเพราะว่ายังไม่จบเกม
ตอนนี้ได้แล้วตามเป้าที่ตั้งไว้สี่หมื่นบาท
ตัวช่วยยังเหลืออีกหนึ่งตัวช่วยเพลงหน้า

หกหมื่นบาทกับตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วย
มาถึงเพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ

ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ

นานนะ
ลงนี้

ได้ยิน ภูมิครับ

ก็ได้สี่หมื่น
ทุกคนตอนนี้ลุ้น

พ่อคุณแม่เองก็ดี ลุ้น

ภูมิ เพลงที่สี่มูลค่า

ตกลงว่า จะ

ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ

ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ

หยุดนะครับ

การตัดสินใจครั้งนี้ให้บทเรียนอะไรกับภูมิบ้าง

ที่ภูมิพูดว่าอย่าหวังน้ำบ่อหน้ามันก็ถูกลูก

เมื่อใดก็ตามที่เจอทางแยกทางตัน
หยุดคิดสักนิดนึงอย่าวู้วาม

พอหยุดมองเราจะเห็นภาพกว้างได้มากขึ้น

เป๊กว่าภูมิเป็นเด็กคนหนึ่งเลยที่เป๊กเคยเจอแล้วก็ฉลาด

ในสิ่งที่ภูมิเป็นอยู่นะตอนนี้คือดีที่สุดแล้ว
สงวนและรักษาความดีนี้ไว้เพื่อครอบครัวของเรา
เพื่อคุณแม่เพื่อคุณพ่อและเพื่อพี่มิ้น

วันนี้ขอบคุณมากที่มาให้พวกเราได้เห็นความเท่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ฉลาดแต่อย่าลืมเฉลียวด้วย

แต่วิชาชีวิตไม่มีที่ไหนสอน
จากต้องทดลองใช้ชีวิตของตัวเองนะครับ
วันนี้น้องภูมิก็ต่อสู้จนทำได้สำเร็จนะครับ
ก็ขอยินดีกับครอบครัวของน้องภูมินะครับ
คุณแม่คุณพ่อแล้วก็พี่สาวด้วยแล้วก็น้องภูมิด้วย
วันนี้ก็ได้ตามเป้ารับไปสี่หมื่นบาท
ทางรายการเราก็ต้องขอขอบคุณนักสู้ชีวิตของเราวันนี้นะครับ
น้องภูมินะครับขอบคุณมากครับ
ดีใจมากเลยครับที่ผมสามารถทำความฝันของพี่มิ้นให้สำเร็จได้แล้วครับ

เป็นคนกระดูกไม่โตตั้งแต่เกิด
สาเหตุเกิดจากที่ว่าแม่เขาไม่อยากจะมีลูก

ทำแท้งเราออกและเราไม่ออก
แล้วเราเกิดมาเราก็ตัวเล็กสูง ร้อยยี่
นอกจากเป็นโรคตัวเล็กแล้วก็ยังมีโรคหอบหืด
แล้วก็เป็นโรคไตระยะสุดท้ายค่ะ
ถามว่ากลัวไหมก็กลัวคือห่วงลูกกับห่วงแฟน
แฟนเป็นเสาหลักต้องทำงานไม่มีใครเลี้ยงลูก
ถ้าเราตายลูกจะอยู่กับใคร
ร้องได้ให้ล้าน